เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีสลดที่จังหวัดกระบี่
ผัวฆ่าเมียค่ะ โดยผัวเนี่ยมีการใช้มีดพลาฟันเข้ากลางแสกหน้าเมียจนตายค่ะ
ที่ก่อนเจ้าตัวจะมีการหลบหนีไปกบดานในพื้นที่จังหวัดพังงานะคะ
ซึ่งก็ถือว่าภายหลังจากที่มีการกบดานหลบหนีไปเรียบร้อยแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับตัวเอาไว้ได้ค่ะท้ายที่สุดเจ้าตัวรับสารภาพว่าที่ก่อเหตุลงไปเพราะว่าพิษรักแรงหึง
จับได้ว่าเมียมีชู้ก็เลยพลั้งมือฆ่าเรื่องนี้เป็นยังไง
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
รับแจ้งเหตุฆ่ากันในบ้านพักหมู่หนึ่ง
ตำบลเพลาเป็นบ้านปลูกอยู่ในสวนปลาม
คนตายคือนางคลาดรัตนานุกูลวัยห้าสิบ
ถูกฟันเข้ากลางแสกหน้านิ้วมือขวาขาด
นอนตายจมกองเลือดหน้าบ้าน
สยองหัวค่ำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
พยานให้การบอกคนร้ายคือนายประจวบนวลจันทร์วัยห้า

สอดคล้องกับนางหนูจิตบวรพิรมซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
บอกนางคลาดอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ประมาณสองปี
ยึดอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวส่วนสามีรับกรีดยาง
คืนที่ผ่านมานางคลาดกลับจากขายของ
แวะไปนั่งกินกุ้งเผากับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
นายประจวบเหมือนจะไม่พอใจออกมาตะโกนเรียกให้กลับบ้าน
เรียกอยู่หลายครั้งกว่าจะกลับ
แล้วไปมีปากเสียงกันต่อที่บ้านจนกระทั่งนางคลาดถูกผัวไล่ฟัน
การตายของนางคลาดคล้ายมีลางบอกเหตุ
ก่อนหน้านี้เขายังพูดกับเพื่อนบ้านเหมือนเป็นลาง
ไปเที่ยวบอกคนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวว่าพรุ่งนี้อาจไม่ได้พบกัน
จนกระทั่งสุดท้ายก็มาพบจุดจบ น้องตรงนั้นเนี่ยมันบอกว่าได้ยินตัวเบืองเล่น ตัวเบืองเล่นกันนะว่าไก่เตี้ยงกันในบ้านนะอืมอืม
กาปอเตี้ยงในบ้านกาจังว่าออกมาข้างหนูก ออกมาข้างหนูกันนะว่าปีเจ้าคุณตีตายอันนะว่าเกไก่ไปข้างหลูกปมีปากเตี้ยงเดียวนะ ปว่ารถเวกเรียกว่าป้าเหลนไปยันปว่ารถนั้นอย่างโจดอย่างติดเครื่องอยู่เลย กาตึง อืมอืมอืม อืมอืม
ตำรวจตามล่าตัวนายประจวบใช้เทคนิคพิเศษสืบ
จนรู้ว่าหมอนี่หนีไปกบดานข้ามจังหวัด
แอบไปหมกตัวอยู่ในบ่อกุ้งตำบลปากแตรอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา
เพียงข้ามวันก็ตะครุบตัวเอาไว้ได้
ยอมสารภาพอ้างปมเหตุ
เกิดจากจับได้ว่าภรรยามีชู้ประกอบกับโมโหที่ไปเห็นคลิปภรรยาเปลือยท่อนล่างคุยโทรศัพท์กับผู้ชาย

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางสายตาญาติที่คาดไม่ถึงว่าเกิดเหตุร้าย
ศพของนางคลาดนำกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านจังหวัดพัทลุง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คนเป็นลูกสาว

โพสต์สั่งลาแม่ด้วยความอาลัย
ขณะที่ญาติระบายความในใจบอกเป็นเหตุการณ์สุดช็อกเกินกว่าจะรับได้
ความตายไม่ใช่ทางออกของปัญหา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน